คือกลุ่มของครูประทีพ
รวมถึงทีมงานจากมูลนิธิดวงประทีป

ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเอาของไปแจกจ่าย

บ้านหลังนี้หกคนเลยครับติด ขอโทษ
จะให้สอง ถ้าจะให้สองชุดอะ คนเขาจะให้ โอ้
ทั้งหกเลยเนี่ย รอ ให้อันนี้ให้ถุงเนี่ยเป็นถุงครอบครัว อ๋อ โอเคครับก็ให้ให้สอง
คนเยอะคนเยอะคน

เดินมาไหวไหมจ๊ะ ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวล้มนะ
ในถุงหกเลยเหรอ บอบอบอถึงมาถึงสอง

หลานไม่ใช่ติดด้วยแล้วมั้งนั่นน่ะ ไม่หลานรอด รอดแล้ว รอด
ใครไอ้ไอ้ตาลรอดใช่ไหม ไอ้ข้าวรอดใช่ไหม ไม่ไอ้ข้าวรอด
ยายอะ ยายรอด ยายก็รอดอะ เออโชคดี โชคดีโชคดี
ต้องระวังนะจ้าจ้าจ้าจ้าจ้านั่งตรงนั้นก็ได้จ้า นั่งนั่ง
ตรงนั้นก็ได้ อ่า ครับผม เอาไปแบ่งให้กำลังใจนะ
ให้แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ จ้าให้ปลอดภัย นะครับ
นี่คือครูประทีพนะซึ่งครูประทีพก็ทำหน้าที่ในการดูแลคนในชุมชนอยู่แล้ว
คราวนี้ก็ลงพื้นที่แล้วก็เอาไปของไปแจกให้กับชาวบ้านเองนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าอ้าวก็ฝนมันตก
เลยใส่เสื้อกันฝนคือต่อให้ฝนไม่ตกก็ต้องใส่แบบนี้
ใช่คือเป็นที่มาของคำว่าขาดแคลนอุปกรณ์ต่าง ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยทีมงานรวมถึงครูประทีพเองเนี่ยนะคะก็ได้เอาข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ไปช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตยคุณผู้ชมเห็นไหมสภาพแต่ละหลังที่อยู่เนี่ย
คือเข้าไปมันไม่ได้มีห้องอะไรเลยนะคะมันเป็นห้องว่างห้องโล่งเนี่ยห้องเดียว
แล้วก็อยู่กันหลายคนเนี่ยค่ะถ้าเกิดสังเกตนะที่ครูประทีปใส่เสื้อกันฝนแบบนี้
แล้วก็วันนี้จะลงพื้นที่ไปอีกประมาณ แปดถึงเก้า ชุมชน
ทีมงานทุกคนก็มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองนะคะคือพยายามป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วพื้นที่ที่ไปไม่ได้เป็นแหล่งสีแดงเข้ม
แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นที่นั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือเลยเนี่ย
แน่นอนชาวบ้านก็อดตายไม่ได้อาหารไม่ได้พวกเครื่องดื่มต่างส่งตรงไปถึง
ทีนี้ถ้าเกิดดูแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะใครที่มีจิตศรัทธาพอมีกำลัง
อยากจะร่วมบริจาคจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งจะเป็นสิ่งของ
หรือว่าอุปกรณ์ในการป้องกันโควิดต่างติดต่อได้เลยนะคะ
เราขึ้นเบอร์เลขบัญชีเอาไว้ให้ด้วยนะคะ

ที่เลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สาม สาม หก ห้า นะคะ
ก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะ